ตอนนี้ภาวะเอนิโยที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสภาพอากาศกำลังส่งผลกระทบกับภาคการเกษตรของไทยครับ
ทำให้กระทรวงเกษตรต้องจับมือกับเอกชนในการตั้งคณะกรรมการเตรียมพร้อมรับมือในเรื่องนี้
ทางด้านของร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็มีการประชุมหารือร่วมกันกับคณะกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
โดยนายสนั่นอังอุบลกุลประธานหอการค้าไทยและสภาหอการค้าไทย บอกว่าจะมีการเดินหน้าร่วมกันจับมืออย่างจริงจังครับในการขับเคลื่อนภาคการเกษตรตั้งเป้านำนวัตกรรมเข้ามาส่งเสริมเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่า
เฉลี่ยก็ ห้าแสนสามหมื่น บาทต่อครัวเรือนครับภายในสี่ปีนับจากนี้ แล้ววันนี้ก็มีการลงนามแต่งตั้งคณะกรรมการร่วมภาครัฐกับเอกชนด้านการเกษตรนะครับ
ที่เรียกว่ากรอกศ ซึ่งจะเป็นจุดเชื่อมสำคัญในการทำงานร่วมกันในการแก้ปัญหา
โดยเฉพาะการรับมือกับภาวะเอลนิโยที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
และส่งผลต่อการทำการเกษตรการปลูกข้าวหรือการปลูกพืชต่างนะครับ
ต้องมีการวางแนวทางในการพัฒนาภาคการเกษตรด้วยซึ่งคาดว่าจะมีการประชุมทุกเดือนเริ่มตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปครับ
ตอนนี้พร้อมแล้วครับในการที่จะส่งเสริมเรื่องของภาคการเกษตร และก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของเกษตร และก็อาหารของไทย
และก็มั่นใจนะครับว่าเกษตรของไทยนั้นจะสร้างมูลค่าได้มากนะครับ แล้วก็ต่อยอดขยายผล ในหลายๆทุกจังหวัดเลยผ่านเครือข่ายของหอการค้าแห่งประเทศไทยทั่วประเทศนะครับ